หมาตัวหนึ่งมันนอนแน่นิ่งไป

เป็นภาพซึ้งสุดท้ายช็อตฟิล
เพราะมนุษย์โดนหมาหลอกทั้งโซเชียล

ถ้าเปลี่ยนดนตรีเป็นดนตรีเศร้าน้ำตามาแล้วนะ

คิดเลยว่าไอ้หมาตัวนั้นต้องตายแน่
ก็ดูสิเพื่อนสะกิดขนาดนั้น
โอ้โหแล้วเมื่อกี้มนุษย์ก็ลากก็ไม่ยอมตื่น

พี่เช้าเหรอ หลับลึก

จะหลับลึกขนาดนี้ไม่ได้นะหมา
สุดท้ายคนถ่ายคลิปก็ช็อตฟิลตอนแรกนึกว่าหมาตาย
มันยืนอยู่เนอะตัวแดงมันไปปลุกเพื่อนมันพยายามให้ฟื้น

ลากแล้วเขย่าแล้วพยายามปั๊มหัวใจเพื่อนก็ดี

คุณก็จินตนาการเก่งเหมือนกัน เออประมาณ

เฮ้ยเพื่อนตายหรือเปล่าอันนี้ผมคิดเองนะ

เอาเท้าเขียออกมาเขียออกมาแล้ว
มีมนุษย์คนหนึ่งยืนอยู่คงเป็นเจ้าของมาแหละ

ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ไม่ยอมฟื้นอยู่ดี

ดึงขาออกดึงขาออกลากไปลากไป
สุดท้าย เฮ้ยทำอะไรอะนุษย์นอนอยู่

กำลังนอนสบายแบบนี้นะฮะตอนแรกชาวโซเชียลกำลังซึ้งหมามันรักกันดีสุดท้าย
หมายังหลอกกันได้แล้วคนจะไปเหลืออะไรเขาเขาเม้นต์กันว่าอย่างนั้นนะฮะขอยกรางวัลตุ๊กตาทองให้กับเจ้าข่าวนะครับ
นะเล่นซะเนียน เขาอาจจะเป็นยามกะกลางคืนไงน้องหมาตัวเนี้ย
ตอนกลางคืนตื่นเฝ้าบ้านแต่ตอนกลางวันของีบหน่อยเออ
นี่อย่าขี้เศร้าอย่างนี้นะดิฉันเรียกต้องลุกเลยนะ